พูดลอยออกมาเลยว่าขอให้วันพรุ่งนี้มันไม่เป็นอย่างวันนี้
ตื่นมาแล้วก็เงิน เข้าในบัญชีหนึ่งแสนบาท ว่า

พอหลังจากที่คุณย้ายเข้ามาเนี่ยข้างบ้าน

เด็กที่ร้านเราเดินเข้ามาในห้อง

มาเจอเด็กคนนั้นนั่งทำงานอยู่ มูไนท์วันอังคารสี่ทุ่มสิบ